ถ้าเกิดเปรียบเทียบช่วงเวลาช่วงนี้ดิฉันชอบมากที่สุดเลย

หน้าผลไม้แล้วผลไม้เยอะจริงเงาะเอยมังคุดทุเรียน
ทีนี้ค่ะมีพ่อค้าแม่ค้าที่เขามาจอดรถขายผลไม้ตามฤดูกาลอยู่ที่ริมถนน
แล้วมีเจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจสอบอันนี้ที่ขอนแก่นนะ
ไปดูว่าพ่อค้าแม่ค้ามีการโกงตาชั่งหรือเปล่า
ช่วงนี้เขาจับเรื่องตาชั่งนะตาชั่งบางอันเนี่ยจริงแล้วของที่ชั่งกิโลเดียว
แต่โอ้โหชั่งไปถึงน้ำหนักสองกิโลเลย
แล้วทีนี้การสุ่มตรวจแบบนี้คุณสืบสกุลว่าเจอไหมล่ะ

เดี๋ยวลองไปดูค่ะ
คุณผู้ชมถึงแม้ว่ามันจะเกินมาสองขีด
แต่ก็ถือว่าเอาเปรียบผู้บริโภคนะคะ
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ตอนที่ศูนย์ช่างตวงวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เขาพาเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปดูเลย
สุ่มตรวจตาชั่งของกลุ่มผู้ประกอบการ

ที่เขาจอดรถอยู่ริมทาง
ที่บริเวณถนนกสิกรทุ่งสร้าง
เขตเทศบาลนครขอนแก่นที่จังหวัดขอนแก่นนั่นแหละ
ก็พ่อค้าแม่ค้าเขาก็จอดรถเปิดท้ายขายผลไม้

ทุเรียนมะไฟมังคุดมะม่วงเงาะโรงเรียน
เจ้าหน้าที่ก็เอาตุ้มเหล็กไปทดสอบตาชั่ง
บางร้านนะเครื่องชั่งไม่ตรง
บางคนก็บางร้านก็เครื่องชั่งอ่อนไปน้ำหนักเกินไปสองขีด
บางร้านเนี่ยเขาเรียกว่าถูกคลายน็อตอะ
เวลาที่ชั่งแล้วน้ำหนักมันก็เกินกว่าความเป็นจริง
แต่ส่วนใหญ่นะเท่าที่ตรวจสอบตาชั่ง

เป็นตาชั่งที่ใช้มานานแล้ว
ซึ่งเขาก็ตรวจสอบมีทั้งร้านที่โกงตะชั่ง

ทีนี้ตอนที่เขาตรวจสอบเขาต้องมีสติ๊กเกอร์นะติดที่หน้าปัด
ยืนยันเลยว่าเนี่ยตาชั่งนี้ได้มาตรฐาน
ส่วนคนที่เอาตาชั่งที่ไม่ได้มาตรฐานมา

แล้วก็เอาตาชั่งนั้นไปทำลายทิ้ง
แนะนำด้วยนะพ่อค้าแม่ค้านี้ต้องไปเปลี่ยนเครื่องชั่งใหม่นะ

เพราะว่าผู้ค้าเองหลายคนเขาก็ไม่ได้โกงตาชั่ง
ที่ดิฉันบอกคือหมายความว่าบางทีมันตาชั่งอ่อนไปอะไรแบบนี้
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้า
ที่ขายผลไม้บอกว่าอย่าเอาเปรียบผู้บริโภคนะ
ถ้าเกิดว่าไปเจอแล้วมีการกระทำผิดมีโทษตามกฎหมาย
โทษปรับรายละหนึ่งหมื่นบาทแล้วอาจจะถูกส่งดำเนินคดีด้วย
ส่วนเราท่านค่ะผู้บริโภค
ถ้าเกิดไปเจอเบาะแส ว่าพ่อค้าแม่ค้าคนไหนจะโกงตาชั่ง
ก็สามารถแจ้งได้นะที่สายด่วน หนึ่งห้า
แจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
อย่างอันนี้ตราชั่งพอตราชั่งไหนที่ผ่าน
เขาก็จะติดสติ๊กเกอร์รับรองแบบนี้
ดังนั้นตอนที่เราไปเลือกซื้อผลไม้
แอบดูตาชั่งก็ได้ว่าเอ๊ะตาชั่งเขาติดสติ๊กเกอร์นี้แล้วหรือยัง

แล้วก็จะผ่านการคลายน็อตอีกรอบไหม

คงกลัวแล้วฮะเข็ดแล้วฮะกลัวโดนสุ่มตรวจนะครับ